การรักษาก็เป็นการให้ยาสองกลุ่ม
คือเป็นยากลุ่มที่รักษาเรื่องไข้หวัดใหญ่
กับยาต้านไวรัสเอดส์ในผู้ป่วยนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็มีรายงานอยู่ในต่างประเทศอยู่นะครับ
ซึ่งการรักษาในปัจจุบันยังไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจน
เราก็จะมีการปรับยาในแต่ละบุคคลที่มีอาการที่ไม่เหมือนกัน

ซึ่งการให้ยากลุ่มนี้เนี่ยเป็นยาที่ให้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับ
หลายประเทศก็ให้อยู่ครับแต่ทั้งขนาดเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
แต่ในกรณีของประเทศไทยที่เรามีการรายงานรายนี้นะครับ

เราก็ให้ยาในขนาดที่มากกว่าที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่
นะฮะแล้วพบว่าผลการรักษาได้ผลดี
เราก็จะรายงานเพื่อที่ให้เกิดประโยชน์ในภาพรวมของวงการแพทย์
ในการที่จะมีการปรับสูตรต่างๆ เพื่อจะใช้ยา

ยานี้มีมานานแล้ว แล้วก็ใช้ในกลุ่มโรคที่มีเฉพาะเจาะจง
แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยคนไข้มีอาการหนัก
และยังไม่มีการแนวทางการรักษาที่เป็นมาตรฐาน
แพทย์ผู้รักษาก็เลยให้ยานะครับ
ในส่วนที่คิดว่าน่าจะได้ผลดีในกรณีที่คนไข้มีอาการมาก

ผลการตรวจเชื้อเนี่ยติดลบก็ทำให้มีความสบายใจขึ้น
แล้วอยากจะให้ข่าวนี้สู่ประชาชนอย่างน้อยก็เกิดความลดความตระหนักลง

แล้วก็อย่างน้อยสบายใจว่าโรคนี้รักษาได้ ครับ
สำหรับความยากง่ายในการสั่งยาก็เป็นยาที่ใช้อยู่ประจำนะครับ

เพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยจะมีผลต่อต่อยาอื่นหลายๆชนิด
เพราะว่าเนื่องจากมีการผลต่อการทำให้มีการขับยาอื่นทางตับลงด้วย
ถ้าเกิดเราไม่ทราบหรือดูแลไม่เป็น
ไปซื้อใช้หรือกินเองเนี่ยจะอันตรายมาก

แพทย์ก็จะดู control จำนวนชนิดและมีการเจาะเลือดเป็นระยะระยะ
โดยเฉพาะจะทราบด้วยว่ากินยาอื่นหรือใช้ยาอื่นร่วมด้วยไหม
ครับตอนนี้มีเชื้อผลบวกอยู่สามรายนะครับ

แต่เนื่องจากมีลายหนึ่งเนี่ย มีผื่นแพ้ขึ้นแล้ว

อีกสองรายเนี่ยได้ใช้มาถึงปัจจุบัน
รายหนึ่งอาการไม่ไม่หนักมากนะครับกำลังรอผลยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าติดลบไม่มีเชื้อแล้วก็จะได้กลับบ้านครับ
อีกรายหนึ่งที่ที่เรากล่าวถึงก็คือรายที่มาจากหัวหินเนี่ย
ดีขึ้นอย่างชัดเจนแต่ยังมีโรคอื่นอยู่
เพราะฉะนั้นถึงผลจะติดลบอีกครั้งหนึ่งเราก็จะต้องรักษาโรคอื่นเขาต่อในโรงพยาบาล
ถูกต้องครับมีทั้งสามรายครับที่ตรวจพบนะครับ
ที่เหลือที่ไม่ไม่ตรวจพบก็กลับบ้านไปหรือว่าดูอาการก็เกือบหมดแล้วครับตอนนี้

ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์ว่าคนไข้คนนั้นมีอาการหนักหรือมีอาการเบา
สำหรับขนาดนี้เป็นขนาดที่ทางราชวิถีใช้
ซึ่งที่อื่นอาจจะมีการใช้ขนาดอื่น
ได้ผลดีก็จะมีรายงานต่อไปเหมือนกัน
ก็ส่วนใหญ่ก็ดูจากอาการคนไข้นะ
เหนื่อยหอบไอมากมีไข้สูง หรือว่ามีเสมหะปริมาณมาก
อันนี้เป็นกลุ่มที่เราคิดว่าน่าจะต้องมีการเพิ่มยาขึ้นไป

ดูแลแย่ลงก็คือเหมือนกับมีการทำลายเนื้อปอดมากขึ้น
มีการเกิดลักษณะของปอดอักเสบมากขึ้น

อันนี้เราก็ต้องพยายามพิจารณาการรักษาในด้านอื่นๆต่อไป
ก็อย่างที่กล่าวแล้วนะฮะยังยังยังไม่มีแนวทาง
ผู้เชี่ยวชาญกำลังจะวิเคราะห์ตรงนี้
เพื่อจะมีการกำหนดออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ

ซึ่งตรงนี้มันยังระยะสั้นเกินกว่าที่จะกำหนดได้

เพื่อจะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็การดูผู้ป่วยว่าเป็นรายๆไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งอาจจะไม่ได้หยุดพร้อมกันทุกรายก็ได้นะ

ซึ่งอันนี้จะเป็นการวางแนวทางการรักษาของผู้เชี่ยวชาญต่อไป
ที่ให้สองรายปัจจุบันคือชาวจีนหนึ่งรายนะครับที่เรากล่าวแล้วนะครับ

สำหรับตรงนี้เป็นเป็นหน้าที่ของกรมกรมคลนะฮะ
กรมคลกรมควบคุมโรคเนี่ยจะเป็นคน ดูแลเรื่องการเฝ้าระวังโรคระบาดวิทยานะครับ
ของเราก็คงจะให้ได้เรื่องของการรักษาพยาบาลกับสภาพผู้ป่วยเป็นหลัก
ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยววันนี้จะมีแถลงข่าวตอนบ่าย

สามารถที่จะไปติดตามข่าวหรือไปสอบถามตรงนี้ได้ที่กรมควบคุมโรคครับ
ไม่ฮะคนจีนหนึ่งรายคนไทยหนึ่งรายครับ
คนติดเชื้อเฉยๆก็ก็นั้นผลลบก็ไม่ต้องใช้
อันนี้ผลลบอันนี้มีผลบวกอยู่สามคนนะครับที่เรา

แต่หนึ่งลายแพ้แพ้ยาเป็นผื่นเราก็หยุดไปก็ใช้สองลายครับ

มีครับ ค่ะในกรณีที่หลายคนอาจจะสันนิษฐานว่าการใช้ยา anti-age ค่ะอาจจะมีความคล้าย
ของเชื้อ หรือว่าเป็นเรื่องของกลไกคะถึงต้องเลือกยาชนิดนี้ค่ะ

ผมก็ไม่ได้ทางด้านติดเชื้อนะครับ
ก็เขาบอกว่าเป็นในส่วนในการป้องกันไม่ให้ไวรัสมันขยายตัว

ลดไม่ให้เขาเข้าไปในเซลล์ที่ปกติของร่างกาย
เมื่อไวรัสน้อยลงจากการไม่ขยายตัว
แล้วที่เหลืออยู่ไม่เข้าไปในเซลล์

เพราะว่าร่างกายส่วนหนึ่งก็จะทำลายไวรัสได้โดยโดยกลไกตัวเองอยู่แล้ว
คือลดการขยายตัวคือคนละชนิดกันไม่มีความคล้ายคลึงของเชื้อใช่ไหมคะ คนละชนิด